คดีของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองค่ะซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงเดินสายเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
คดีทางเพศซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะจุดหมายที่ไปก็คือที่สนลุมพินี
ไปเข้ารับทราบข้อหาในคดีที่สี่ค่ะคุณผู้ชม เราไปดูภาพเหตุการณ์กันนะคะ
นายปรินพานิชพักอดีตรองหัวหน้าพักการเมือง
คือวันนี้ไปเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกหลบกล้องหลบสื่อนะคะ
เพราะว่าสื่อเองก็ไปกันเยอะไปกันกว่าครึ่งร้อยชีวิต
เข้าทางประตูด้านหลังของสนลุมพินีแล้วก็เร่งฝีเท้าขึ้นไปที่ห้องประชุมชั้นบน
ซึ่งตำรวจได้จัดพื้นที่เอาไว้สำหรับสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ในความผิดฐานกระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
นายปรินนั้นก่อนที่จะเดินทางมาถึงที่สอนอเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จัดสถานที่วางรั้วเหล็ก
กั้นเป็นแนวทางเดินด้านหน้าทางเข้าโรงพักแล้วให้สื่อมวลชนอยู่หลังรั้ว
จากนั้นทีมทนายความของนายปรินก็เข้าประตูด้านหน้า
หลังจากนั้นก็รีบเดินเข้าสอนอทางด้านหลังนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งมาติดตามความคืบหน้าการแจ้งข้อหา
คดีล่าสุดของนายปรินระบุว่าคดีนี้เป็นคดีที่สี่ของท้องที่สนลุมพินี
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อย
จุดเกิดเหตุยังเป็นห้องพักคอนโดมิเนียมเดียวกันกับที่ปรากฏก่อนหน้านี้ค่ะ
ส่วนกรณีที่มีการ แชร์แชทรูปภาพของผู้หญิงนุ่งผ้าขนหนูหลุดออกมาจนถูกตั้งคำถามว่าอาจจะมีการนำไปเป็นหลักฐานหักล้างพฤติกรรมทางคดีหรือไม่อันนี้ท่านบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ซึ่งหลักฐานนี้อาจเหมาะสมเพียงแค่คดีนั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคดีอื่น
เพราะว่าจนถึงขณะนี้มีการแจ้งความรวมแล้ว สิบห้า คดีค่ะ
และล่าสุดนะคะทางศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
นายปริณพานิชพักค่ะโดยสารตีหลักทรัพย์เป็นเงินสดสองแสนบาท
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ

บทสนทนาในแอปพลิเคชันไลน์ที่ปรากฏในข่าวเป็นของจริง
แล้วตอนนี้ทีมทนายใช้ยื่นเป็นหลักฐานให้พนักงานสอบสวนในคดี
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องกลับและต่อสู้ทางคดีกับผู้เสียหายแล้วค่ะ
หลักฐานในแชทนี้นะคะยังมีมากกว่านี้
ซึ่งขณะนี้สามารถรวบรวมพยานบุคคลมาประกอบกับหลักฐานส่วนนี้ได้
ซึ่งทนายบอกว่าเชื่อว่าหลักฐานการสนทนานี้
สามารถหักล้างคำให้การของผู้เสียหายก่อนหน้านี้ได้ค่ะ
ทนายความของนายปรินก็ได้ส่งมอบพยานหลักฐานบทสนทนานี้
ให้กับสพเมืองจังหวัดเพชรชบุรีแล้วค่ะ
สำหรับการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาของนายปริน
ก็ถ้าย้อนกลับไปเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ

แล้วหลังจากนั้นยี่สิบหกเมษายนไปที่เพชรบุรี
วันที่สี่ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่
จนกระทั่งวันที่ห้ากลับเข้ากรุงเทพรับทราบข้อหาที่สนห้วยขวาง
และล่าสุดวันนี้ก็กลับมาที่สนลุมพินีอีกครั้งหนึ่ง
รวมเจ็ดคดีจากสิบห้าคดีที่ถูกแจ้งความค่ะ